ท่านผู้ชมครับสถานการณ์ของโควิดสิบเก้าในช่วงเวลานี้
แน่นอนว่าเราก็เร่งฉีดวัคซีนกันอยู่ ค่ะ
สถานการณ์ของผู้ป่วยผู้ติดเชื้อดูเหมือนว่าก็จะดีขึ้น
แต่ยังมีผู้ป่วยอยู่นะฮะวันหนึ่งก็หลายพันคนนะครับทุกผู้ชมครับ
และเตียงสำหรับผู้ป่วยยังขาดแคลนนะครับ
ล่าสุดเรายังช่วยเหลือกันอยู่นะฮะ
ทางบริษัทวัชรพลไทยรัฐโลจิสติกได้ร่วมมือกับวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยนะครับ
ให้กับโรงพยาบาลในจังหวัดปัตตานีนะครับเพื่อรองรับผู้ป่วยโควิดสิบเก้านะครับ
โดยวันนี้ดรธเนศวีรศิริ นายก วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยนะครับ
นายจีรศักดิ์ปราศโกศิลป์เลขาธิการวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย
จำกัดมหาชนได้ร่วมกันส่งมอบเตียงสนามห้าสิบชุดนี่นะฮะ ให้ไทยรัฐช่วยจัดส่งไปยังโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสายบุรีจังหวัดปัตตานีนะครับ
นี่นะครับเตียงสนามลักษณะแบบนี้นะครับ มีนายพงศ์พีรพัฒน์ชยานุวัฒน์รองผอฝ่ายซ่อมบำรุงและยานพาหนะรับมอบ
จัดส่งตั้งแต่คืนวันนี้ก่อนเลยนะฮะคืนวันนี้หนึ่งเที่ยวนะครับพรุ่งนี้อีกหนึ่งเที่ยว
เพื่อเอาไปใช้ดูแลผู้ป่วยในพื้นที่ห่างไกลครั้งนี้โรงพยาบาลสนามเนี่ยมีความต้องการเตียง
นำไปบริจาคให้กับโรงพยาบาลค่ายธนรัฐที่อำเภอปรานบุรีจังหวัดประจวบคิริขันธ์
และมอบให้ไทยรัฐจัดส่งไปให้กับโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสายบุรี
ครั้งละห้าสิบชุดนะฮะเพราะว่ายังขาดแคลนกับปริมาณแล้วก็คนไข้จำนวนมากเนี่ย
ยังต้องนอนอยู่กับพื้นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยยังต้องการเตียงอยู่นะครับ
เขาบอกโอ้โหมันแข็งแรงเอาไปใช้ตอนหลังจากที่มันผ่านวิกฤตไปแล้วยังได้อยู่เลย
เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเออเราก็ดีใจด้วยเพราะอย่างน้อยเราทางวิศวกรรมสถานในประเทศไทย
ทำความสะอาดได้ด้วย ช่วงที่การระบาดสูงเนี่ยโควิดเนี่ยเคยตั้งเป้าผลิตเอาไว้ หนึ่งหมื่น ตัว จัดส่งให้โรงพยาบาลสนามและศูนย์กักตัว หนึ่งร้อยสี่ แห่งทั่วประเทศไปเกือบ ห้าพัน ตัวแล้ว โดยเฉพาะในพื้นที่ห่างไกลอย่างเช่นในภาคใต้ นี่จะเน้นเป็นพิเศษเลยเพราะว่ามีผู้ติดเชื้อสูง แต่ตอนนี้สถานการณ์เริ่มดีขึ้นนะแต่เราก็ยังทำกันอยู่นะฮะแล้วก็จัดส่งอยู่นะครับ นี่ฮะ คืนนี้เราส่ง ค่ะ